เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหนีเลย

คือไปด้วยกันแท้แต่ไม่เหลียวแลเพื่อนเลย
ไปกันสามสี่คนนะจะไปขโมยตัดสายไฟแรงสูง
ปรากฏว่าเพื่อนที่ไปขโมยตัดโดนไฟช็อตร่วงลงมากระแทกพื้น
เพื่อนที่เหลือไม่ช่วยเพื่อนหนีปล่อยให้เพื่อนตาย
ตายอยู่ห้าวันไหม้เกรียมไปหมดแล้วค่ะ
นี่ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงนะก็ไปดูศพของคนตาย

คุณถ้าเกิดทิ้งไว้แบบนี้นี่ดีนะเนี่ยพวกหมาจรจัด

พอได้รับแจ้งว่ามีคนตายอยู่ในโรงงานร้าง
อยู่ที่ซอยยูโรเทคที่ตำบลท่าข้ามของบางประกงเนี่ยนะคะ
ไปดูเนี่ยเจอศพของนายจตุรงสมีงามอายุสามสิบสองปี
นอนเสียชีวิตแล้วก็ร่างก็ไหม้เกรียมค่ะ
เสื้อเนี่ยมีรอยโดนไฟช็อตหลายจุดเลยนะ
ขมับซ้ายดวงตาก็โดนไฟช็อตเป็นแผลใหญ่เลย
หน้าแข้งซ้ายมีแผลยาวเป็นสิบเซน
ตามเนื้อตามตัวคือเจอเชือกรัดอยู่
แล้วก็มีอุปกรณ์พวกไฟฉายครีมไขควงอะไรพวกนี้

เสาไฟนะเจอเหล็กเส้นเจอไขควง
แล้วคุณมันมีค้อนเสียบตรงรูเสาไฟอยู่ในแบบนี้
เหมือนกับทำเป็นบันไดปีนขึ้นไปอะ
แบบนี้ค่ะเจอไขควงเสียบอยู่แบบนี้นะ
ทีนี้จากการสอบถามก็รู้ว่า
ฝั่งคนตายเนี่ยนายจตุรงค์เนี่ยนะ

มาขโมยเหล็กแล้วก็สายไฟในโรงงานร้างเป็นประจำเลย
ซึ่งตัวของนายจตุรงค์เนี่ย
คงจะโดนไฟช็อตแล้วร่วงตกลงมากระแทกพื้นไง
เพื่อนที่มาด้วยกันแทนที่จะช่วยเพื่อนพาส่งโรงพยาบาล

ปล่อยจตุรงค์ทิ้งไว้แล้วเพื่อนหนีไปกันหมด
น่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันนะเนี่ย
ทีนี้นักข่าวของเรานะไปเจอกับกู้ภัย
กู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามเป็นคนมาเก็บศพ

ฝั่งคนตายกับพวกเนี่ยจะขับเข้ามาขโมยของประจำเลย
โรงงานแห่งนี้โรงงานร้างก็จริงแต่มันโล่งไปหมดแล้ว
แล้ววันนั้นเนี่ยคงจะมาช่วงกลางคืนละมั้ง
เพราะว่ามีช่วงจังหวะที่กระแสไฟดับไปพักหนึ่ง

ญาติที่มาแสดงตัวกับตำรวจ

กู้ภัยติดต่อพ่อของคนตายให้ได้เลย

ทำยังไงกู้ภัยก็ถามอ๋องั้นก็ปล่อยศพไว้แบบนั้นแหละ
โอ้โหนี่คือขนาดญาตินะคะ
ความคืบหน้าทางคดีค่ะผู้กำกับผู้กำกับที่สพบังปะกง
บอกว่าตอนนี้ชุดสืบกำลังไปไล่กล้องวงจรปิดอยู่
จะไปหาเบาะแสที่บอกว่าขับกระบะเข้ามาแล้วมาก่อเหตุ
ไหนนะสามสี่คนนั้นน่ะ
พอเพื่อนเจอแบบนี้แล้วทิ้งเพื่อนแล้วหนีไปเลย
เดี๋ยวกำลังตามค่ะตามกลุ่มนี้เนี่ยมาดำเนินคดีต่อไปด้วย